สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

สถานการณ์ฝนเมืองไทยของเรายังคงไว้วางใจไม่ได้

หลายจุดยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะสองเดือนนี้ถือว่าเป็นสองเดือนที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ก่อนหน้านี้เองถ้าหากติดตามข่าวสารมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบน
เริ่มมีภาพของน้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นในหลายพื้นที่แล้ว
ปัจจัยหลักนั้นก็คือเรื่องของการก่อตัวของร่องฝนนะครับ
ซึ่งเป็นจุดที่จะทำให้เกิดฝนตกชุกเป็นพิเศษ
ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาร่องฝนนี้ได้มีการเลื่อนลงมา
ผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือและก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก

ในขณะที่บริเวณทางตอนล่างของประเทศไทย
ก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกกลุ่มบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย
อย่างต่อเนื่องกำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ
อบเอาความชื้นเข้ามาปะทะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
จุดที่จะมีฝนตกชุกเป็นพิเศษก็คือ

อย่างเช่นจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด
แน่นอนครับจากสถานการณ์น้ำท่วมที่เริ่มเกิดขึ้น
ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในหลายจุด

กรุงเทพมหานครเหมือนในปีห้าสี่หรือไม่

ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเจียรพลสินธุนาวานะครับ
ท่านเป็นนายกสมาคมพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อม

เรื่องท่วมเนี่ยผมอยากให้ทำใจไว้เลยว่าท่วม
แต่ว่าอาจจะเป็น
คือปกติก็เกิดการท่วมแบบหลังฝน
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเราก็ให้เตรียมใจรองรับ
ถ้าเผื่อว่าพายุเข้ามาติดต่อกัน
แล้วก็เกินขีดความสามารถของอ่างเก็บน้ำ

ปีนี้ดูเหมือนกับเราพร่องน้ำไว้ก่อนแต่เปล่าเป็นเพราะมันแล้ง
ในพื้นที่อ่างเก็บน้ำเลยยังพอรับน้ำได้อยู่

สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นถ้าพายุก็เข้ามาอีก ยังรับได้อยู่
แต่ถ้าเผื่อมาลูกใหญ่ๆและติดต่อกันก็อาจจะท่วม

พื้นที่ลำน้ำอาจจะท่วมก่อนละ
แล้วก็ลุ่มน้ำสองฝั่งลุ่มน้ำเนี่ยอาจจะท่วมได้
ฝนมาแล้วไปเข้าทางภาคเหนือตอนบน
มันก็จะไปตกหนักที่ปิงวัง ตรงนั้นเอง
ถ้าเข้ามาทางทางภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่
ก็จะมาแม่น้ำมูล แม่น้ำมาทางอะไรป่าสักด้านนี้
แต่ถ้าเผื่อใต้ลงไปก็จะไปเจอเนี่ยบางปะกง

ถ้าใต้ลงไปกว่านั้นอีกก็ไปเจอแม่น้ำ หลังสวนเพชรบุรี

ทิศทางของการเคลื่อนตัวของพายุเหล่านี้

จากข้อมูลทั้งหมดนั่นก็หมายความว่าปีนี้เมืองไทยของเรามีโอกาสเกิดน้ำท่วมแน่นอน
แต่ว่าจะมากน้อยแค่ไหนปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของพายุ
หลังจากนี้อัตราการเกิดพายุมีมากขึ้น
แล้วก็พายุที่เกิดขึ้นนั้นก็มีโอกาสเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรา

ยังคงต้องติดตามต่อไปนะครับว่าจุดไหนจะได้รับผลกระทบบ้าง
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ